ได้ลงประชามติแล้วก็โหวตตัวเองให้ออกจากสหภาพยุโรปนะคะ
เรื่องนี้มาลองมองในมุมของการเมืองกันบ้าง
เพราะว่าหลายคนเนี่ยมองว่าผลที่ออกมาแบบนี้เป็นการสะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยว่า
เสียงของประชาชนในประเทศถือเป็นเสียงสำคัญ
ที่มีน้ำหนักในการที่จะชี้ขาดอนาคตของตัวเองแล้วก็อนาคตของประเทศด้วย
ทีนี้หลายคนก็เลยจับตามองมาที่ประเทศไทย
ที่เราเองก็กำลังจะมีการลงประชามติในเรื่องของร่างรัฐธรรมนูลเหมือนกัน
ว่าแบบนี้แล้วความแตกต่างความเหมือน
หรือว่ามุมมองทางการเมืองในเรื่องของการลงประชามติ
ในเรื่องของเสียงประชาชนจะเป็นอย่างไร
ติดตามได้ในตลบม่านการเมืองค่ะ
เราต้องยอมรับนะครับว่าอังกฤษเนี่ยนะเป็นประเทศต้นแบบ ของระบอบประชาธิปไตย
ซึ่งไทยเราเองเนี่ย ก็ลอกแบบเรียนแบบมาใช้อยู่เนี่ยนะครับ
ผลการ ลงประชามติเนี่ยการลงประชามติของอังกฤษครั้งนี้เนี่ยเป็นการ
ชี้ให้เห็นในระบอบประชาธิปไตยว่า
เมื่อปัญหาที่มีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นของประชาชนในประเทศ
ว่าจะเข้าหรือจะออกดีนะฮะ ก็ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินนะฮะ
ประชาชนเองก็เรียกร้องเรื่องนี้
ไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บจะมาถามเรียกร้องกันมานานแล้วนะฮะ
เรียกร้องมาว่า ควรจะอยู่หรือควรจะไปกันนะฮะ
เมื่อรัฐบาลนี้เข้ามาชนะเลือกตั้งเข้ามาเนี่ย
ก็ทำตาม นโยบายนะฮะก็คือให้มีการ แสดงประชามติกันนะครับ ค่ะ
แล้วเขาก็รู้นะครับว่าถ้าผลออกมาเนี่ย
ไม่ว่าปัญหาเรื่องค่าของเงินปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปัญหาเรื่อง
คือกำลังจะบอกว่าประชาชนเขารู้ว่าผลลัพธ์ทั้งสองฝ่าย
ไม่ว่าจะออกมายังไงเขารู้ว่าผลมันจะออกมา
การตัดสินใจของประชาชน ประเทศไทยเองเนี่ย ก็ไม่ได้แพ้เขานะครับ
เราก็จะมีการแสดงประชามติวันที่เจ็ดสิงหาเนี่ยนะ ฮะมันก็เป็นเรื่องของความ ใช่ค่ะ
ขัดแย้ง ของประชาชนเหมือนกันว่าเอ๊ะเนี่ยนะ ว่าจะเอาหรือไม่เอา
รัฐมนุนอันนี้เนี่ยรัฐบาลนี้ก็โยนเรื่องนี้ให้ประชาชนตัดสิน
นะครับตามรูปแบบของระบอบประชาธิปไตยเหมือนกัน
แต่ในยุคที่ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยนะครับ การแสดงออกเนี่ยก็ โอเคนะฮะ
ให้มีการ อธิบายได้เพียงแต่ว่าการอธิบายเนี่ย ดูว่าอธิบายสักซีกเดียวอะไรเดียว
มันไม่ได้เป็นเต็มที่ไม่ได้เป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนอะไรต่างนะครับ
ก็มีการร้องเรียนกันเยอะแยะนะ ประเทศไทยเราเนี่ยร้องเรียนกัน เยอะคนไทยร้องไป อือฮึค่ะ
ขอคุยกับนายกตู่เลย เอ๊ะเราโทรไปเห็นว่าเราโทรไปเอง เขาบอกว่าไทยไป
แต่จริงๆแล้วก็โทรมาเนี่ยนะ ก็โทรมา คุยกันเรื่องส่วนตัว อืมค่ะ
ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะครับไปคุยกันเรื่องของประเทศชาติว่าไอ้เรื่องนี้

สวนตูมมาเลยบอกว่าที่เขาเนี่ยต้องการให้ประเทศไทยเนี่ย
ให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพได้แสดงออก
ทุกอย่างเนี่ยนะครับว่าให้เป็นประชาธิปไตยอะไรแบบ ระบบสากลอะไรเขาเนี่ยนะครับ
ซึ่งเราก็คงรับฟังนายกตู่เองก็คงจะรับฟัง
ก็ต้องรอดูอีกนะว่าเขาจะ คิดยังไงเป็นยังไงนะครับว่า
แล้วการลงประชามติเนี่ย มันก็คล้ายๆของ อังกฤษเหมือนกันนะฮะ ค่ะ
อังกฤษลงประชามติไปแล้วเนี่ยเขาก็รู้ชี้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงกระเทือนยังไง
ของเรานี่ก็ชี้ได้เหมือนกันนะฮะว่าการลงประชามติเนี่ยมันจะผลเป็นยังไง
ซึ่งผมว่าผลก็คือคนไม่เชื่อ
เพราะต้องการความเป็นปึกแผ่น ทางอำนาจทางการเมือง อ่าฮะ
สหรัฐก็มองว่าถ้ายุโรปเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ย
มันก็ทำให้เชื่อมต่อแล้วเข้มแข็ง
เพื่อสู้กับมหาอำนาจอีกซีก
แล้วก็โดย ภาคเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจก็คือพวกที่มันเป็นนักธุรกิจ
เป็นมหาเศรษฐี อย่างเนี้ยพวกนี้มัน happy อะ ค่ะ อืม
สามารถจะผ่องถ่ายเงินหรือทำอะไรได้ทั้งหมด

ประชาชนอังกฤษรู้สึกว่าเขาอยู่ต่อไปเนี่ย
เขาเป็นฝ่ายสูญเสีย นะสูญเสียหนึ่ง คุณจะต้องเอา
เอางบประมาณของประเทศ ก้อนใหญ่เลย
ต้องไปช่วยเหลือ อี ยู นะประเด็นที่สองก็คือเขารู้สึกว่า ค่ะ
เขาจะถูกแย่งงานแย่งอาชีพ

ที่ไม่ใช่ไม่ใช่จากสมาชิกอียูนะ

กฎกติการะเบียบเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ใช่ประเทศเขาเป็นคนกำหนด
แต่ อี ยู กำหนดให้เขา ต้องปฏิบัติตามอืมค่ะ
มันก็เลยทำให้ประชาชนส่วนใหญ่โดยเฉพาะระดับกลางระดับล่างเนี่ย
รู้สึกว่าเขาอยู่ไปก็มีประโยชน์มีแต่เขาต้องสูญเสีย

แล้วก็คงมีนักวิชาการฝ่ายนี้เขาก็ประเมินว่า
โอเคมันอาจจะมีผลกระทบ เศรษฐกิจในระดับโลกบ้าง

เพราะว่าพื้นฐานเศรษฐกิจของของอังกฤษนี่ก็ดีอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นเรื่องเรื่องเก่าที่ยังมีความรู้สึกค้างคาใจ

เคยเป็นคู่สงครามที่ ห้ำหั่นกันมาตลอด ค่ะ

มันก็ทำให้ออกมาตรการอะไรที่ที่อังกฤษรู้สึกว่าสูญเสียไง
แต่นี้ไอ้อย่างนายกของอังกฤษเนี่ย ก็คิดว่า
ถ้ายังอยู่ต่อเนี่ยแล้วก็มีสหรัฐสนับสนุนอะไรเนี่ย
จะทำให้เขามีอำนาจทางการเมืองต่อไปได้
โดยโดยไม่เข้าใจว่าประชาชนเขารู้สึกยังไง
นี่คือปัญหาของอังกฤษนะ
ของไทยเนี่ยมันก็ ประชามตินี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่ง
ที่เราก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้นำมาใช้นะ
เพราะว่าการเมืองเรามันก็เป็นสองลักษณะหนึ่ง
แล้วก็แล้วก็โดยนักการเมือง
นักการเมืองไทยพอได้อำนาจแล้วก็
ใช้อำนาจแบบไม่ฟังเสียงใครแล้ว

เหนืออื่นใดไหนเราก็มีระบบนี้แล้วเนี่ยนะ
ก็อยากจะฝากประชาชน ให้ใช้สิทธิ์ตรงเนี้ย

เราก็ต้องคิดว่าถ้าเราเลือกสิ่งนี้
แล้วเขาจะได้ประโยชน์ประเทศได้ประโยชน์
ค่ะ คือเรากำลังจะบอกว่า
เอาแค่เสี้ยวหนึ่งของอังกฤษ
ที่ประชา ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กัน เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นี่แค่นี้ก็พอละ

เราไม่รู้ว่า เจ็ดสิบสอง ของอังกฤษเนี่ย
เขามาจากการคาดหวังถึง เก้าสิบ
ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นการคาดหวัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรา

ตรงนี้เป็นความคาดหวังกับการที่ปรากฏขึ้นจริงเนี่ย

แต่ผมก็อยากจะมองกรณีประชามติของอังกฤษ
กับประชามติรำนูลของประเทศไทย
เพราะว่ามันอยู่ในระยะเวลาไล่เลี่ยกัน
แล้วก็เป็นการใช้อำนาจประชาชนเนี่ย
ตัดสินปัญหา ตามระบอบประชาธิปไตย
ซึ่งอังกฤษก็เป็นต้นแบบเราอยู่แล้ว
เป็นการเมืองประชาธิปไตยระบบรัฐสภา
แต่เงื่อนไขเนี่ยเงื่อนไขประชามติของอังกฤษ
กับเงื่อนไขประชามติของไทย มัน

ตรงที่ว่าใช้อำนาจประชาชนตัดสินเท่านั้นเอง
ของเขาเนี่ยผลสะเทือนทั้งโลก

เมื่อเวลาประชาชนตัดสินใจเนี่ย
ประชาชนตัดสินใจสิ่งที่กระทบใกล้ตัวที่สุด

คืออะไรที่กระทบกับวิถีชีวิตเขา
อะไรที่เขาคิดว่าเขา เสียมากกว่าได้
เขาก็จะตัดสินใจตรงนั้น

การลงมติประชามติรัฐมนูลเนี่ย
นะครับ ความเข้าใจในเนื้อหารัฐธรรมนูญเนี่ย
มันเป็นเรื่องอยู่อยู่ไกลเหลือเกินนะฮะ
ที่ กำลังจะเดินไปสู่วันที่เจ็ดสิงหาคมเนี่ย
ผมว่าประชาชนเนี่ยมองสิ่งใกล้ตัว
คือการดำเนินชีวิต
แล้วก็สิ่งที่รัฐบาลแก้ปัญหาให้
เป็นไงพอใจหรือไม่พอใจ
แล้วก็มีใครมาชี้นำอะไรหรือเปล่า

มันก็จะออกมาใช้เรื่องใกล้ตัวตัดสิน
มันจะไม่ใช่เนื้อหาของรัฐมนุนเป็นตัวชี้ขาด
เพราะความเข้าใจมันมีกันน้อย
ตอนนี้การที่มีการเรียกร้อง
บรรยากาศประชาธิปไตยกันเหลือเกิน
ผมก็อยากจะให้ฉุกคิดกันบ้างว่า

ในเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ปกครองโดย
รัฐบาลทหารอำนาจที่เขายึดอยู่
แล้วเราจะไปเรียกร้องประชาธิปไตย
กับคนที่เขาไม่ค่อย เห็นด้วยกับประชาธิปไตยสักเท่าไหร่เนี่ย

เขาบอกกำลังจะผ่องถ่ายให้เกิดประชาธิปไตยนะคะ
ก็จากสถานการณ์ที่เขาเข้ามาเขาอ้างว่า
ก็คุณจะฆ่ากันอยู่เขาเข้ามาห้าม
และจะปล่อยให้มันกลับไปอย่างนั้นอีกหรือ
มันก็ต้องดูการแสดงออกว่ามีการยั่วยุ
พยายามปลุกเล้าทางอ้อมหรือเปล่า
ต่อต้านกันทุกเม็ดเกินไปหรือเปล่า
เพื่อวัตถุประสงค์อะไรซ่อนเล้นหรือเปล่า
มันก็ต้องดูกันหลายมิติ

ผมว่าวันที่เจ็ดสิงหานั่นแหละครับคือคำตอบ
สิงหาเราจะได้ลงประชามติไหมคะ?
ก็ทุกอย่างในโลกนี้เราจะพูดได้เป็นแน่นอนนะ

มันคือกำหนดกันแล้วว่าเจ็ดสิงหานะครับ
เป็นวันลงประชามติ นะครับประกาศกันไว้ล่วงหน้าแล้ว ค่ะ
แต่ว่าระยะทางเส้นทางเดินจากวันนี้ไปถึงวันที่เจ็ดสิงหาเนี่ย

เดือนกรกฎาคมทั้งเดือน แล้วก็หัวท้ายปลายมิถุนากับต้นสิงหาค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าถ้ามีอะไรแทรกซ้อนที่ว่าไม่คาดคิด
หรือยังคาดคิดได้อย่างเช่นวันที่ ยี่สิบเก้า นี้
ผลการชี้ขาดของสารรัฐธรรมนูญว่าพรบประชามติเนี่ยมีจุดบกพร่องแล้วก็ต้องไปร่างกันใหม่เนี่ย
มันจะกระทบกระเทือนถึงการเลื่อนเวลาหรือเปล่าคือประชามติมีแน่
แต่ใครจะกล้าพูดว่าล้านเปอร์เซ็นต์จะต้องมีวันเจ็ดสิงหา
อาจจะสิบสี่สิงหายี่สิบเอ็ดสิงหาก็ได้นะครับ
ฉะนั้นเอาเป็นว่ามีลงประชามติวันไหนก็ไปลงกันเถอะครับ
เอาอย่างคนอังกฤษนี่แหละ เรียกร้องต้องการให้มันเปอร์เซ็นต์สูง
จะชี้นำชักชวนกันไม่ได้ชักชวนชี้นำกันให้ไปลงประชามติเท่านั้น
เหมือนกับที่คนอังกฤษไปลงประชามติ แต่ผลของประชามติเนี่ยต้องชี้อันหนึ่งนะครับ ค่ะ
มันมีกระบวนการเช่นเอาผลประชามตินี้ให้สภาของอังกฤษรัฐสภาลงมติอีกครั้งหนึ่ง

มันก็มีจุดเบี่ยงเบนได้เหมือนกันนะ

โดยระบอบประชาธิปไตยเขาจะไม่ทำกันนะครับ
แต่บางทีมันอาจจะมีเหตุมีผลเราไม่รู้

ทุกอย่างในโลกนี้มันไม่แน่นอนทั้งนั้น
ถึงจะลงประชามติแล้วต่างกัน สามสี่เปอร์เซ็นต์ถ้ารัฐสภาว่าอย่างไรนะครับ
แล้วการออกเนี่ยอังกฤษจะต้องเตรียมพร้อมนะผมว่าสองปีกว่าจะได้ออก
การเปิดเสรีอย่างอย่างที่สหประชาชาติเลขาแสดงออกมาว่าให้เปิดเสรีให้อะไรต่ออะไรเนี่ย
จริงแล้วมันก็เป็นเป็นตามหลักการนะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่กับท่านบัญคีมูล
ท่านอยู่ถึงท่านเถอะอย่ามาแทรกแซงกิจการภายในของเราเลย ค่ะ
เราอยู่กับบรรยากาศกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในประเทศ
ถ้าปล่อยเสรีเมื่อไหร่ไอ้พวกก่อกวนเนี่ยจะฉวยโอกาสนั้น
มาทำให้เกิดความเสียหายแก่ระบบของเราได้นะครับ
ควรจะปกป้องแต่ไม่ใช่เป็นกั้นถึงขนาดนี้นะครับ
ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วผมก็ยังจับตาดูอย่างเช่นคุณสุเทพ
เทือกสุบันออกเฟซบุ๊กบอกว่าจะรณรงค์รับทุกวัน
จะชี้นำรัฐบาลจะจัดการอย่างไรหรือเปล่า
ไม่ได้ชี้นำไปว่าต้องจัดการคุณสุเทพ
แต่ว่าคุณสุเทพก็ทำตามความเห็นของท่าน
ฝ่ายที่จะไม่รับที่ออกมาใช้เล่กลอย่างยกตัวอย่าง
กลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่เมื่อวานซืนนี้
บอกว่าเอาเอกสารกรกตไปแจกแถวสมุทรปราการ
ตำรวจไปตรวจดูก็ไม่มีอะไร แต่มีใบแทรกให้โหวตโน
ก็ผิด นะฮะเขาก็ดำเนินคดีก็ถูกแล้วพอเขาห้ามไว้แล้วเนี่ยแต่นี่แสดงให้เห็นว่า ไม่มีความบริสุทธิ์ใจในการรณรงค์
ฉวยโอกาสนะครับ เพราะถ้าหากว่าเปิดเสรีแล้วเมืองไทยเราเนี่ย
คนที่จ้องที่จะแหกที่จะนั่นขนาดคุมเข้ม

โปรดติดตามตอนต่อไป